ก็ให้ความใกล้ชิดกับแฟนบอลที่เป็นแฟนบอล
จำนวนกว่าสามร้อยคนด้วยกันค่ะที่สนามย่าเทียมของสโมสรเมืองทองยูเนเต็ดนะคะ
อย่างอดีศักดรายสอนอดีศรพรมรัฐแล้วก็ฟิลิปโลเวอร์สนะคะ
มาร่วมสอนเบสิกลูกหนังให้กับบรรดาเด็กที่ชื่นชอบฟุตบอล
แจกลายเซ็นต์ให้กับแฟนบอลทุกคนอย่างเป็นกันเองค่ะ
ถือเป็นสีสันแล้วก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยได้เป็นอย่างมากเลย
ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมกับตัวแทนของสปอนเซอร์ถึงการเดินทางมาที่ไทยครั้งนี้นะคะ
ชอบอาหารไทยและการต้อนรับของแฟนชาวไทยนะคะ
ส่วนการมาร่วมกิจกรรมกับเด็กถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของตัวเองไปแล้วค่ะ
โดยเขาบอกว่าต้องทำงานหนักค่ะการที่จะทำอะไรต้องตั้งใจและพยายามทำมันอย่างเต็มที่
และที่สำคัญต้องมีความสุขด้วยค่ะ